ชอบชอบจริง ชอบใช่ไหมคะ ต้องมาดูลีลา เดี๋ยวจะให้พี่มิ้น battle พี่มิว battle

สุดยอด เป๊ะมากลีลาจะเป็นอย่างไร

ว้าว
ดีฉันไม่ต้องแบตเทอร์แล้วล่ะ
เขาแบตเทอร์กันให้ดูแล้วระหว่างครูกับลูกศิษย์
I have three directions today. So the first direction is what is this sign? อะดิฉันไม่ต้อง battle แล้วล่ะ เขา battle กันให้ดูแล้วระหว่างครูกับลูกศิษย์ ใช่ค่ะ ด้านซ้ายเนี่ย
ลูกศิษย์นะคะเป็นน้องอยู่โรงเรียนศึกษานารีมสี่ค่ะ

ส่วนด้านขวานี่ก็คือคุณครูอาตอมนะคะ
เป็นคุณครูฝึกสอนภาษาอังกฤษ
ก็ตั้งชื่อคลิปไว้ว่าสอบอ่านยังไงให้ได้คะแนนเต็ม
รับชมเลยแชร์เลยถ้าคิดว่าเด็กควรเต็ม
อย่างที่บอกไปยอดวิวหนึ่งล้านครั้งแล้วนะคะ
คนที่ได้ชมคลิปก็ชื่นชมนักเรียนหญิงคนนี้
ที่ออกสำเนียงท่าทางได้เป๊ะมากดีมากนะคะ

อินเนอร์สำเนียง เสียง คือจริง ความน่ารักของน้อง อะ
ชอบอะ เนี่ยดูหน้าน้องเขาอินไง
น้องกำลังแบบจินตนาการว่าตอนนี้ผมบรอนอยู่
ขำความที่แบบว่าจะต้องพูดว่า two hundred แล้ว two hundred แล้วลืมอะ

ชูหอนแบบว่าเขาสุด

โปรเจกต์เสียงได้ดีนะคะ stress ได้ดีมากนะคะ

อะตอมนายชนะวุฒิจีนตู่เป็นนิสิตฝึกสอนวิชาภาษาอังกฤษชั้นปีที่ ห้า
จากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์บ้านสมเด็จเจ้าพระยา
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าคลิปที่เห็นเนี่ยเป็นการสอบอ่านเก็บคะแนน ห้า คะแนน
ถ่ายเล่นไว้ให้นักเรียนคนอื่นดูเท่านั้น
ไม่คิดว่าจะเป็นที่สนใจของโซเชียลนะคะ

ครูตองบอกอีกว่าที่เด็กเก่งเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะว่าตัวเอง

อยากให้เด็กนักเรียนหลาย ๆ คนดูคลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจในการเรียนภาษาอังกฤษ
อยากให้กล้าพูดออกไปเลยโดยไม่ต้องกลัวผิด
ถ้าเรายังเกรงกลัวไม่กล้าเราก็จะไม่มีวันพูดเป็นออกเสียงเป็น

ความผิดพลาดทำให้มนุษย์
ความผิดพลาดทำให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นั่นเองนะคะ
จริงต้องกล้าพูดค่ะหลายคนกลัว
กลัวฝรั่งไงเห็นฝรั่งแล้ววิ่งหนีไม่กล้าพูด

ต้องอิงไหมต้องอะไร ใช่ ใช่ พูดไป

บางทีนะพูดแค่คำศัพท์เฉย
ไม่ต้องพูด verb ไม่ต้องพูดอะไร คนก็เข้าใจ I hamburger อย่างเงี้ยอะ เขาก็ยังจะพอรู้ว่าอยากกินเหรอหรือว่าอะไร เข้าใจ เออ

ถูกค่ะ Grammar ฝรั่งบางทียังผิดเลยคุณพูด จริง ฝรั่งยัง he do.
She do ยังมีเลย มันต้อง does ถูกไหม ถูก ใช่ คือเพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสเรื่องของไวยากรณ์มาก
เอาตัวรอดได้พอต้องขอบคุณครัวตอมนะคลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจจริง

ไม่เป็นไรพูดไปเถอะนะคะขอให้เรามีความกล้า
คนส่งกันเข้ามาเยอะเลยนะคะบอกว่าดีดีทุกอย่างเลย
ไม่ดีอย่างเดียวไม่มีตังค์ เนี่ยไม่ดีอยู่อย่างเดียว เออไม่ดีอยู่อย่างเดียว

แต่ถือว่าตอนแรกแอบคิดเหมือนกันว่าจะออกมาแรงกว่านี้
ก็เก็บเล็กผสมน้อยไปจนพอมันนำเข้าไทยก็น่าจะมีพอดี

ก็เก็บตังค์ซื้อเพื่อสงกรานปีหน้ายังมีเวลาไง
แล้วก็ซื้อปุ๊บก็เครื่องใหม่มาพอดีผ่อนหมดนะคะ

รออันที่ระเบิดไปแล้ว รอเขาซ่อมรอเขาแก้ดี
วกสาวก ตัวจริง นะคะ เก็บตังค์ก่อน